อีกหนึ่งคดีใหญ่สำคัญนะคะคดีนายเปรมชัยคงไม่ต้องเท้าความกันแล้วล่ะ
วันนี้สังคมรู้แล้วนะคะโดยเฉพาะการติดแฮชแท็ก
เสือดำต้องไม่ตายฟรีเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้นายเปรมชัยถูกแจ้งไปทั้งหมดเก้าข้อหา
แล้วก็วันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้ค่ะ รองผบ.
บอกว่าจะออกหมายเรียกนายเปรมชัยมารับทราบข้อหาเพิ่มเติมอีกสามข้อหาด้วยกันหนึ่งในนั้นคือข้อหาติดสินบนเจ้าพนักงานเนี่ยนะคะพลตำรวจเอกศีวรารังสีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็วันนี้ได้มีการประชุมร่วมกับตำรวจกองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือว่าปปปเพื่อที่จะตรวจสอบพยานหลักฐานต่างๆเกี่ยวกับข้อหาพยายามติดสินบนเจ้าพนักงานของนายเปรมชัยกนสูตรเบอร์หนึ่งของ

พบว่ามีประจักษ์พยานที่จะเอาผิดกับนายเปรมชัย

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ติดตามข่าวนี้อยู่

รองพบตรยืนยันแล้วว่าเอาผิดได้อย่างแน่นอน
โดยจะมีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายเปรมชัยในวันนี้
ก่อนที่จะออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหา

ออกหมายเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาคือ สิบสี่ มีนาคม
พร้อมอีกสองข้อหาก่อนหน้านี้
คือคดีเกี่ยวกับการครอบครองอาวุธปืน
และครอบครองงาช้างแอฟริกาโดยผิดกฎหมายค่ะ
รองพบตรบอกด้วยนะคะว่า

มีกำหนดการเดินทางไปต่างประเทศในวันพรุ่งนี้
ซึ่งถือว่าเป็นสิทธิ์ของนายเปรมชัย
สามารถทำได้ไหมสามารถทำได้
เพราะว่าไม่อยู่ในเงื่อนไขของการประกันตัวของศาล
และนายเปรมชัยเองก็ได้มีการแจ้งมาที่เจ้าหน้าที่แล้ว
แต่ไม่ได้แจ้งว่าจะไปที่ไหนอย่างไร

และได้สั่งการให้สตมตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
ตรวจสอบข้อมูลการเดินทางไว้ว่านายเปรมชัย
เดินทางไปที่ไหนบ้างค่ะ

การเดินทางของนายเปรมชัยในวันพรุ่งนี้เนี่ย

มีการทำหนังสือถึงด่านตรวจคนเข้าเมือง
โดยแจ้งกำหนดการเดินทางโดยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว
เดินทางออกจากประเทศไทยในวันที่สิบมีนาคม
โดยสนามบินดอนเมืองไปยังประเทศบังกลาเทศ

มีลูกเรือสองคนผู้โดยสารสี่คน
แล้วก็จะเดินทางกลับมาในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม
ช่วงเวลาประมาณสักห้าโมงครึ่ง

ที่จะต้องเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาคือ สิบสี่ มีนาคมค่ะ

ดงกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ได้มีการตรวจวัดขนาดอัตลักษณ์ทางนิติวิทยาศาสตร์
ของงาช้างสองคู่หรือว่าสี่กิ่ง
ที่ตรวจยึดมาได้จากบ้านพักของนายเปรมชัยกรณสูตร

ก่อนที่จะรับไปจากกรมกองบังคับการปราบราม
กระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
หรือว่าปทศ เพื่อเก็บรักษาไว้เป็นหลักฐานในคดี
ที่ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหานายเปรมชัยและภรรยา
คือข้อหาครอบครองซากสัตว์ป่านั่นเอง
ทีนี้มาดูที่ทางด้านของนายนุวัฒน์ลีละพะตะ
เป็นนักวิชาการป่าไม้ชำนาญการกรมป่าไม้
เจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ก็เข้าไปแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบราม
ให้ดำเนินคดีกับนายเปรมชัยและภรรยายืนยันบอกว่า
ยึดมาจากบ้านของนายเปรมชัยจริง
แต่ทางกรมอุทยานจะเก็บรักษาเอาไว้เป็นพยานหลักฐานในคดี

หลังจากนี้หากชนะคดีงาช้างก็จะตกเป็นของแผ่นดิน
ต้องนำไปบดหรือเผาทำลายต่อไป
พร้อมเปิดเผยว่าได้นัดนายเปรมชัยพร้อมภรรยา
รวมทั้งนางสาววันดีสมภูมิ
ซึ่งเป็นผู้รับรองว่าเป็นงาช้างบ้านเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหา
ร่วมกันมีซากสัตว์คุ้มครองไว้ในครอบครองโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่ปตสในวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้ด้วยนะครับ
ขณะที่นายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าชุดพญาเสือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยนะคะ
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีถึงกรณีที่ทางตำรวจไม่นำหลักฐานการจำลองเหตุการณ์ยิงเสือดำในพื้นที่จริง
เข้าไปประกอบในสำนวนบอกว่า เป็นเรื่องที่ทางกองพิสูจน์หลักฐานนำเสนอเข้าไปที่ไม่นำเรื่องนี้ระบุไว้ทางกองพิสูจน์หลักฐานได้รายงานบอกว่าหลักฐานยังไม่ครบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่ขาดไปคือจุดที่ยิงเสือดำที่แท้จริง ซึ่งจากการจำลองเหตุการณ์เป็นเพียงการคาดการณ์ที่ใกล้เคียงที่สุดตามประสบการณ์ของเจ้าหน้าที่กรมอุทยานเท่านั้น
ส่วนที่สองคือจุดที่เสือดำยืนอยู่ซึ่งก็เป็นการคาดการณ์ที่ใกล้เคียงที่สุดเช่นเดียวกัน
ส่วนส่วนสุดท้ายเนี่ยนะคะถือว่าสำคัญที่สุด คือการตรวจพบหัวกระสุนที่ยิงเสือดำในจุดเกิดเหตุ พบเพียงการยิงเฉี่ยวไปที่ต้นไม้แล้วก็ก้อนหินเท่านั้นค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคุณผู้ชมคะหากพบหัวกระสุนในที่เกิดเหตุแล้วพิสูจน์ทราบว่าเป็นชนิดเดียวกันกับที่พบในตัวเสือดำ
เรื่องทุกอย่างก็จะจบสามารถนำไปประกอบสำนวนสั่งฟ้องได้เป็นอย่างดี
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ชุดพญาเสือก็ต้องเร่งนำเครื่องมือตรวจจับโลหะหาหัวกระสุนในที่เกิดเหตุทุกวันค่ะ
แต่ก็ยอมรับว่าทำได้ยากมาก
หัวหน้าชุดพญาเสือบอกด้วยนะคะว่าไม่รู้สึกหมดกำลังใจหลังจากที่ลงพื้นที่เหน็ดเหนื่อยแต่ก็ทำสุดความสามารถ
มั่นใจว่าสังคมจะเห็นถึงความเหน็ดเหนื่อยตรงนี้
ให้กำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ทุกนายครับคุณผู้ชม